ที่ฉันตั้งฉายาว่าคดี

ขอคดีนี้มาทำเองมาดูเอง

เดี๋ยวก่อนประชาชนอย่าเพิ่งไปตั้งข้อพิพากษ์วิจารณ์
ขอให้ดูการทำงานของท่านศรีวราขอให้มั่นใจสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
เอาล่ะมาดูความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ก่อนนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่พร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติไซโยกค่ะ
ไปรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมในสองจุด
วันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปด้วยค่ะ
ไปกับเขาด้วยนะคะไปพร้อมเจ้าหน้าที่
จุดแรกที่ลงพื้นที่ไปเนี่ยนะคะที่ป่าเขาพลูหมู่ที่แปดตำบลวังกระแจ
จุดนี้ไปพบเข้ากับปลอกกระสุนปืน เก้า มิลลิเมตรจำนวน ยี่สิบห้า ปลอก
ปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสี่ห้ามิลลิเมตรจำนวนหกปลอก
ไปพบถุงพลาสติกขาวขุ่นคือกลิ่นเนี่ยขาวคุ้งเลยล่ะค่ะ
ไปพบกับคราบเลือดลักษณะคือฉีกขาดค่ะโยนทิ้งไว้ที่ข้างทาง
จุดที่สองค่ะคุณผู้ชมนี่จุดนี้นี่เป็นไฮไลท์เลยนะคะ
เพราะว่าจุดนี้คาดกันว่า นี่แหละน่าจะเก็บหลักฐานได้มากที่สุด
แล้วน่าจะมัดตัวผู้ต้องหาทั้ง สิบเอ็ด คนได้แม้ว่าตอนนี้เนี่ยทั้ง สิบ คนเนี่ย
ยังคงให้การปฏิเสธว่าไม่รู้ไม่เห็นเรื่องของการล่า
ก็เอามาจากไปซื้อมาจากชาวบ้านแล้วก็เข้าไปสำนักสงฆ์จะไปอะไรนะ

คือจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่เป็นไฮไลท์ที่สุดแล้วนะคะ
จุดที่สองคือบริเวณสำนักสงฆ์เต่าดำเป็นพื้นที่ตั้งแคมป์พักแรม
ไปตรวจสอบไปพบเข้ากับชิ้นเนื้อซากสัตว์ป่าคล้ายลักษณะส่วนของกลามค่ะ
กลามของหมีขอหนึ่งชิ้นนะมีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
ไปพบเข้ากับขนสัตว์ป่าสีดำจำนวนสามจุดเศษกระดูกเครื่องในสัตว์ป่า
บริเวณหลังครัวที่ตั้งแคมป์นะคะ
แล้วก็เขียงที่ใช้ประกอบอาหารบริเวณครัวหลังที่ตั้งแคมป์เช่นเดียวกัน
มีดพระที่ใช้ในการประกอบอาหารหม้อที่ใช้ในการประกอบอาหาร
และน้ำผสมไขมัน กระป๋องเบียร์ คราบและชิ้นส่วนไขมัน
คุณผู้ชมเนี่ยหลักฐานต่างเหล่านี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะต้องรวบรวมไป
คาดว่าใช้เวลานานสุดเนี่ยท่านศรีวราบอกว่าสักสองสัปดาห์น่ะน่าจะรู้ผลนะคะ
แล้วก็เรื่องนี้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะท่านรองศิวราบอกว่า
ต้องใจเย็นนะคดีนี้ไม่น่าจะยากเพราะว่าใช้ชุดสืบสวนสอบสวนทีมเดียวกับเสือดำ
เขารู้ขั้นตอนรู้วิธีการและลักษณะการทำงานก็ไม่น่าจะยาก
ไม่ต่างกันขอเวลาหน่อยคดีนี้ไม่ยากแล้วก็ไม่นานนะคะ
ส่วนนี้คุณผู้ชมภาพนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
หลังจากที่สอบปากคำผู้ต้องหาทั้ง สิบเอ็ด คนเสร็จสิ้นแล้ว
ตำรวจโรงพักไซโยกค่ะนำตัวทั้งหมดเนี่ยขึ้นรถไปที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรี

ทั้งมือปิดหน้าผ้าปิดหน้าอะไรปิดหน้าได้ปิดหมดนะฮะ
แล้วผู้สื่อข่าวของเรารายงานด้วยนะคะ
จังหวะหนึ่งก็พยายามที่จะถามประหลัดอำเภอด่านมะขามเตี้ยนะว่า
รู้สึกยังไงทำจริงไหม
ไม่ตอบขอไม่ตอบนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปให้การในชั้นศาล
และสีหน้าของประหลัดก็เรียบเฉยด้วยนะคะ
แล้วก็การที่นำตัวผู้ต้องหาทั้ง สิบเอ็ด คนไปฝากขังวันนี้
ไม่มีญาติมาเฝ้าติดตามนะคะ
ตำรวจวันนี้เอาล่ะก่อนหน้านี้มีการแจ้งข้อหาคือเก้าข้อหานักนะฮะ
วันนี้เพิ่มอีกหนึ่งข้อหาคือยิงปืนในพื้นที่อุทยาน
โดยไม่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นตอนนี้โดนเข้าไปสิบคดีเหนาะนะคะ
ยังไม่รวมกับคดีล่าแล้วก็ครอบครองอีกนะ
ต้องเอาสี่ขาที่พบไปตรวจก่อนว่ามันเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่า
ถ้าใช่เนี่ยแน่นอนคุณโดนล่าแน่นอน
คุกห้าปีปรับ ห้าหมื่น ค่ะ แต่ว่าท่านศิวราบอกไม่นาน จริง ๆ นะ